จะพาไปดูเรื่องของขาแดนซ์ แต่ว่าอย่างเราเนี่ยเต้นแป๊บเดียวยังหอบเลย ขาแดน
เดี๋ยวให้ดูคุณยายค่ะคุณยายขาแดนเขาจะมีเหนื่อยแบบเราหรือเปล่า
เบาได้เบาเบาได้เบายายจ๋ายาย
ไม่ต้องเบาหรอกผมว่ารุ่นนี้ติดเทอร์โบกันไปเลย
ยอดค่ะดูท่าทางเนี่ยไม่มีอะไรหยุดคุณยายได้แล้วนะ
แม้กระทั่งไม้ค้ำยันก็หยุดไม่ได้
คือตอนแรกเห็นสะพายกระเป๋าถือไม้เท้ามาด้วยนึกว่าเออจะออกไปทำบุญ
แต่ยังไม่ถึงวัดเลยเต้นซะก่อนแล้ว
คือเอายังไงดีคะคุณยายของเขิงฝากญาติไว้ก่อนก็ได้
เออจะได้สะดวกทางสะดวก
สองไม้สองมือเต้นแบบเต็มที่
ขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ขนาดนั้นแซวเล่น
แนะนำคุณยายหน่อยดีกว่ายายแกชื่อว่าคุณยายอานปิยะสหาย
หรือว่ายายซิ่ง
ยายซิ่งเนี่ยอายุแปดสิบสี่ปีนะจ๊ะซิ่งสมชื่อไหมล่ะ
คุณยายเนี่ยเป็นชาวหนองไผ่นะคะอยู่ในตำบลสำรานใต้

ลูกหลานคุณยายนี่เล่าให้ฟังนะบอกว่าคุณยายแกเป็นคนสนุกสนาน
ชอบเต้นคือไม่ได้เดินสายไปงานบุญทุกงานหรอก
แต่ว่าถ้าเกิดงานไหนมีเต้นคุณยายไปงานนั้นทุกรายทุกงานเลยจริง
แล้วจ้างได้ไหมคือถ้าจ้างยายไปเต้นจ่ายสักร้อยหนึ่งนี่แกเต้นเป็นพันเลยนะ
คือยายบอกว่าไม่ต้องจ้างอันนี้ฟรียังเต้นขนาดนี้เลย
ยับจับเต็มกันแบบนี้นะคะเห็นคุณยายดูคุณยายแบบนี้ต้องบอกว่าหุบยิ้มไม่ได้เหมือนกันเนาะ

ใช่เห็นคุณยายแบบเต้นแบบนี้รู้เลยว่าคุณยายแข็งแรงมาก
คือแข็งแรงทั้งสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจด้วยนะคะ
ก็ขอให้คุณยายแข็งแรงแข็งแรงสร้างสีสันแล้วก็รอยยิ้มแบบนี้ไปนานนะคะ
เห็นแล้วเนี่ยตัวผมเองยังรู้สึกอายเลย

ยังไม่เลิกหอบเลยไม่รู้เอาอะไรมาเยอะแยะ